น้ำจิตน้ำใจการช่วยเหลือการบริจาคเงิน

แต่การจัดสรรเงินที่บริจาคจะทำอย่างไรมีข้อกฎหมายอย่างไร
เรื่องราวที่เล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องในโลกโซเชียล
แล้วก็ขยายความไปในเรื่องของเรื่องกฎหมายได้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สักประมาณช่วงเดือนสิงหาคม
เรื่องของน้องแป้งวัยประมาณสามขวบ
เป็นตับแข็งระยะสุดท้ายแล้วน้องก็จะต้องมีการเปลี่ยนตับ
พ่อเขาก็บอกว่ายินดีที่จะบริจาคตับให้จะเปลี่ยนตับนะ
แต่ทีนี้คนใจบุญหลายคนเลยค่ะ
บริจาคเงินมาประมาณสี่ล้านกว่าบาทนะคุณ

ท้ายที่สุดแล้วกลางเดือนสิงหาคมน้องเสียชีวิตค่ะ
แต่ก็มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาค
เพราะว่าญาติจะนำเงินบริจาคมาใช้ภายในครอบครัว
ก็กลายเป็นประเด็นหลายคนเข้าไปเรียกว่าขุดกันเลยนะคะ

โพสต์เรื่องราวเล่าเรื่องของน้องแป้งค่ะ
เด็กหญิงสุชัญญาขุนจรอายุสามขวบ

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น

ส่วนแม่แท้ทิ้งน้องแป้งไปตั้งแต่อายุสามเดือน
แล้วก็มีผู้ใจบุญโอนเงินบริจาค
เป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องแป้งหลายล้าน
ช่วงนั้นหลายคนที่ส่งความคิดความเห็นในโลกโซเชียลบอกสงสาร
น้องจากใจเลยจับใจจริง

ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนที่เหมือนกับว่าเป็น
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการรับบริจาค
แล้วก็โปรโมท เขาเรียกว่าเป็นการนำเสนอเรื่องนี้ เนี่ยนะคะครับอืม

เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมวันที่ สิบเอ็ด
มีผู้บริจาครายหนึ่งโพสต์ข้อความ
บอกว่าอยากให้ตรวจสอบพฤติกรรมของน้องแป้งของญาติน้องแป้งหน่อย
เรื่องเงินบริจาคที่น้องแป้งได้รับจากผู้ใจบุญ
บอกว่าอยากให้ช่วยติดตามเพราะว่ามีหลักฐานว่าญาติ
อาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของเงินบริจาค
หลักสี่ล้านกว่าบาทเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีประเด็นด้วยว่าย่าของน้องแป้งเนี่ย
ไม่ยอมให้หมอรักษาอาการของน้องต่อ
แล้วก็ยังมีการถอนเงินการบริจาคออกจากบัญชี
พอรู้เรื่องแบบนี้เป็นประเด็นดราม่า
ในโลกโซเชียลทีมข่าวรถปลดทุกข์เนี่ยนะคะ
โทรศัพท์ไปถามล่าสุดกับนายจตุพลรูปสะอาด
หลัดอำเภอหนองบัวแดงที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องนี้มันดังมาก
ได้รับคำตอบนะคะบอกว่าทางผู้บริจาคบางรายเนี่ย
เข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชายภูมิ
ในข้อหาว่าย่าของน้องแป้งนำเงินไปใช้ผิดประเภท
ตามความประสงค์ของผู้บริจาค
ซึ่งทางประหลัดอำเภอก็บอกด้วยนะคะบอกว่า

คุณย่าของน้องแป้งได้จัดการเรื่องของงานศพ

แล้วก็นำไปใช้ในการรักษาอาการป่วยของตัวย่าเอง
ส่วนที่เหลือก็มอบให้กับมูลนิธิ
ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิไปแล้วด้วยนะคะ
บทสนทนาในโลกโซเชียล
ในช่วงที่น้องแป้งกำลังรักษาอาการอยู่

เกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคต่างกันลิบลับเลยนะ
ใช่คือมีคลิปเสียงออกมามากมายเลย
ก่อนหน้านั้นบอกเห็นใจอยากให้ร่วมกันบริจาคนะครับ

หลายคนก็วิภาควิจารณ์ในกระแสโลกโซเชียลบอกว่า

เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า

กับทนายความของเราเป็นประจำทุกวันพุธนะครับ
เราจะพูดคุยแล้วก็ยกประเด็นที่น่าสนใจ

คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่ง ประเด็นคำถามเข้ามาได้นะคะครับ
ตอนนี้อยู่กับทนายอัชนันขวัญดี
อนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความสภาทนายความนะคะ

เอาล่ะถามกรณีนี้ของน้องแป้ง
ยกเป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะอาจารย์นะครับ
กรณีของน้องแป้งมีคนเข้าไป
บริจาคเงินช่วยเหลือตั้งสี่ล้านกว่าบาท
จริงแล้วใครจะเป็นผู้ที่สามารถใช้เงินตรงนี้ได้ฮะ
เวลาเราพูดถึงคำว่าบริจาคนะครับครับ
เวลาเกิดข้อพิพาทหรือเกิดประเด็นขึ้นมาเนี่ย
มันมีกฎหมายอยู่สาม สามฉบับด้วยกันที่ต้องพิจารณานะครับ

ความเห็นของของผมนะครับ ก็ยืนยันว่าครับ
ก็คือผู้ให้โอนทรัพย์สินของตนเองโดยเสน่หา
นะครับให้กับผู้รับผู้รับก็รับไว้

ปัญหาต่อไปว่าผู้ให้เนี่ยเขาให้ใคร นะครับ อา
ตามลักษณะเจตนารมณ์ของของการกระทำครั้งนี้นะครับ
มันเป็นการให้น้องแป้ง ครับ
ทีนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้น้องแป้งไปรักษาพยาบาลนะครับ อืม

ผู้ให้หรือว่าผู้บริจาคครั้งนี้โอนไปนะครับ
การโอนครั้งนี้มันก็ถือว่าสมบูรณ์ ครับ
ไม่ว่าโอนเงินครั้งนี้จะเข้าบัญชีใครก็ตามนะครับ
แต่ว่าเงินอันนี้ก็เป็นของน้องแป้งนะครับ
และแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์เป็นข้อความลายลักษณอักษรลงไป

แต่ว่าการบริจาคคือช่วยเหลือน้องแป้ง
คือเขามันมันเป็นข้อความที่ปรากฏตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เขาอ๋อครับ
มันเป็นคำเสนอของของผู้รับบริจาค
ว่าเขาจะเอาเพื่อสิ่งนี้จะให้น้อง แป้งนะครับ ครับ

คือแปลว่าคนที่จะบริจาครู้วัตถุประสงค์อยู่แล้วแหละ
ตัดสินใจที่จะโอนเงินของตัวเองให้ไป
แต่กรณีน้องแป้งแน่นอนยังเป็นเด็กอยู่
ไม่สามารถเปิดบัญชีของตัวเองได้อยู่แล้ว

แต่คนใช้ก็ต้องเป็นน้องแป้ง
คนอื่นเนี่ยเป็นเพียงผู้แทนนะครับ
หรือทำการแทนน้องแป้งในฐานะที่เป็นผู้เยาว์นะครับ

อาจารย์กรณีนี้พอมีข่าวออกมา
มีผู้ใจบุญหลายคนเลยพอบริจาคไปสี่ล้านกว่าบาท

แปลว่าการรักษาหยุดยุติลงด้วยการเสียชีวิตถูกไหมคะ
แล้วเงินที่บริจาคไป สี่ล้านกว่าบาท

เพราะวัตถุประสงค์คนบริจาคคือช่วยเหลือชีวิตของน้องแป้ง
การการกระทำการให้เนี่ยถือถ้าภาษากฎหมายถือว่าเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งนะครับครับ
ผู้ให้เนี่ยต้องกระทำด้วยความสมัครใจ
แต่กรณีที่ว่าถ้าเป็นการให้ขณะที่น้องแป้งมีชีวิตอยู่นะครับ
แน่นอนวัตถุประสงค์ก็เพื่อรักษาพยาบาล ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าน้องแป้งเสียชีวิตแล้วแล้วเขาเขาให้หรือเขาโอนไปหลังจาก

อันนี้ก็ไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์
ก็คือเนื่องจากมันเสียชีวิตไปแล้วในขณะนั้นนะครับ
การให้ครั้งนี้ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์เพราะว่าผู้ให้เนี่ย
สำคัญผิดในข้อเท็จจริงซึ่งเป็นสาระสำคัญ
ระหว่างมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะครับ
ฉะนั้นว่าพอเขาสำคัญผิดว่ามีชีวิตอยู่
แต่บังเอิญอาจจะเรื่องจริงว่าเสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้เขาสามารถเรียกคืนได้นะครับ

คนรับไว้เนี่ยก็ต้องก็ต้องคืนเพราะว่ามันเป็นเป็นลาบไม่ควรได้นะครับ
นี่คือการให้หลังจากที่น้องแป้งเสียชีวิตแล้ว
ใช่แต่ว่าความตั้งใจของเราคือเราจะช่วยรักษาน้องแป้ง

สมมุติอย่างนี้อาจารย์ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว ครับ
แต่เราก็ยังโอนเงินไปให้อีก
อันนี้ก็นอกวัตถุประสงค์แล้วครับ ก็ อ่าฮะ
อันนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่ไม่ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อน้องแป้งแล้วครับ

แต่ก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกคืนหรือไม่ขึ้นอยู่ที่เรา
ใช่อันนี้กรณีที่จะเรียกคืนได้ก็กรณีที่คนที่โอนไปทีหลังนะครับ
หรือว่าบริจาคทีหลังหลังจากน้องแป้งเสียชีวิตนะครับ

อาจารย์แล้วอย่างข่าวที่มันออกมาบอกว่าโอนเงินไปให้
แล้วคุณย่าเนี่ยเอาเงินตรงนี้ไปใช้จัดการงานศพของน้องแป้ง
คือไม่ได้ใช้เพื่อการรักษาแต่ไปใช้เกี่ยวกับการจัดงานศพ

แยกเงินเป็นสองส่วนก่อนครับ ส่วน ก่อนเสียชีวิตนะครับ อะ ส่วน อืม
ส่วนก่อนเสียชีวิตเนี่ยผู้ให้ก็คือให้เป็นน้องแป้ง ครับ
ใช้หมดไม่หมดนะครับจะใช้ยังไงก็
คือหลักวัตถุประสงค์หลักก็คือใช้เพื่อการรักษาพยาบาล
แม้จะผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับ ครับ
เพราะว่าการรักษาพยาบาลมันอาจจะไม่ได้หมายความถึงครั้งนี้
หรือวันนี้มันอาจจะตลอดชีวิตของเขาก็ได้นะครับ
ทีนี้ถ้าหากว่ามีการเงินส่วนหลังหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้เขาก็เรียกคืนได้ ส่วนที่เรียกคืนไม่ได้
ที่เป็นของน้องแป้งนะครับพอน้องแป้งเสียชีวิตเรียกว่า มรดกอันนี้คือ

เงินส่วนแรกที่เหลือจากการรักษาพยาบาลแต่ปรากฏว่าน้องแป้งเสียชีวิตไปแล้ว

ถือว่าเป็นมรดกของน้องแป้งนะครับ
มันก็จะตกแก่ทายาทก็พ่อแม่น้องแป้งประมาณนั้น
ตกต่อทายาทพ่อแม่น้องแป้งมีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยไหม ใช่ทันทีครับ

ว่าพ่อแม่ต้องได้รับก่อนเว้นแต่พ่อแม่สละสิทธิ์นะครับก็ให้ ย่าได้ ส่วนย่าจะไปใช้ยังไงก็เป็นเรื่องเครื่องการรับทรัพย์มรดกอืม ครับ
เรื่องนี้ยังไม่มีรายละเอียดไงว่าเขามีการที่จะแบ่งให้คุณย่าใช้

ในโลกโซเชียลก็ถามว่าโอ้โหเอาไปครอบครัวนี้ไปใช้กันเลย
อย่างนี้เลยทั้งที่เป็นเงินน้องแป้งแท้

ถ้าได้มาก่อนเสียชีวิตและพอเสียชีวิตมาก็ถือว่าเป็นมรดกนะครับ

สมมุติเงินตรงนี้โอนเข้าบัญชีชื่อใครก็ตาม
ที่อาจจะไม่ใช่ชื่อน้องแป้งไม่ได้ชื่อคุณพ่อคุณแม่น้องแป้ง
อาจจะเป็นชื่อคุณยากชื่ออะไรก็ตามเนี่ยนะ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องของว่าเป็นบัญชีใคร

ไม่ใช่ว่าเจ้าของบัญชีนะเอาเงินไปใช้ได้ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ครับ มันต้องดูวัตถุประสงค์ของคนที่โอนครับ
เขาโอนเพื่อให้ใครนะครับก็จะเป็นของคนนั้นครับ อืมนะครับ
เอาล่ะเราก็โยงถึงกรณีอื่นเพราะคนใจบุญยังมีอีกเยอะนะอาจารย์นะ
เรียรายเงินโอนเข้าเงินบริจาคไปเยอะเลยนะครับ

พอเอาเงินบริจาคเข้าไปสู่บัญชีของคนอื่น

แต่เงินบริจาคไปอยู่ที่ผอโรงเรียน

ถ้าผู้โอนเนี่ยประสงค์ที่จะโอนไปยังบุคคล

แต่จะผ่านใครก็ตามแต่นี่เรียกว่าการให้ ครับ
แต่ถ้าเป็นการรวบรวมทรัพย์สินนะครับ

ไม่ใช่เจาะปงคนใดคนหนึ่งนะครับ
อันนี้ว่าก็เรียกว่าการเรียรัยนะครับ

ก็ต้องดูเหตุดูปัจจัยหลายอย่างแล้วดูเหตุดูผลหลายอย่าง
ผมถึงกล่าวตั้งแต่ต้นว่ามีกฎหมายสามฉบับนะครับ
คำว่าเวลาบริจาคมันเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน

กฎหมายมันก้าวข่ายการเรียรัยไหม

แต่ละเรื่องมีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะถึงวิธีการเหล่านั้น
ว่าต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ

เราเห็นน้องนิสิตนักศึกษาถือกล่องรับบริจาคแบบนี้

ถ้าน้องเนี่ยถือกล่องเนี่ยแน่นอน

เป็นการรวบรวมเงินเพื่อทำประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใด

หลักๆการเรียอะไร ที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งว่า
ถ้าเป็นการเรียรัยเนี่ยเวลารับไว้ต้องออกไปเสร็จ
ทีนี้น้องเด็กเนี่ยถ้าอายุต่ำกว่าสิบหกทำไม่ได้ครับ

รับบริจาคเราหยอดกล่องบริจาคยี่สิบร้อยหนึ่ง
ต้องใบเสร็จเหมือนที่เคยเห็นที่เขาอะไรลงศพสักอย่างนะครับ
แต่ว่าน้องเขาก็ไปใช้จริงในการช่วยเหลือสังคมจริง

คือเจตนาดีแต่ว่ามันต้อง ดูองค์ประกอบวิธี การก็น่าจะดำเนินการให้ถูกต้องตามหลัก กฎหมายวิธีการเออ
อาจารย์ครับมีคำถามมาอีกฮะการบริจาคที่แลกมาด้วยการโชว์ความสามารถ
เช่นดีดกีต้าร้องเพลงเหมือนเปิดหมวกแล้วเราก็ให้กัน

ษณะแบบนี้การแสดงโชว์ต่างๆนะครับ หรือการเล่นดนตรีถ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อรับ รับบริจาคนะครับ ครับอือฮึ
เข้าข่ายลักษณะพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานสองห้าห้าเก้า กฎหมายใหม่ด้วยนะครับอ้าวเหรอฮะ
ใช่นี่คือเข้าข่ายพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน
สองห้าห้าเก้า อ่าไม่เขาเขาให้ทำได้ ซึ่งจริงๆผิด ไหมฮะ ผิดหรือไม่ไม่ผิด
แต่ว่าหลักการทำเนี่ยพอเราจะมีการทำลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ
หนึ่งต้องไปขึ้นทะเบียน ก็พมเหมือนกันครับ อืม
พมเหมือนกัน พอคุณทะเบียนเสร็จแล้ว อ๋อต้อง
หากจะไปแสดงหรือไปดำเนินการที่ไหน
เป็นครั้งคราว อาจารย์ถ้า สมมติ เกิดไม่มีใบ อนุญาตแล้วไปเปิดหมวกเองอันนี้จริงๆ ผิดไหม ต้องโดนโดนโทษ โทษยังไงบ้าง ไม่ใช่มาเปิด หมวกได้เลยผิด ผิดโดนจับ
ก็มีโทษทั้งโทษจำคุกโทษปรับเหมือนกัน

กฎหมายใหม่ปีเมษาห้าเก้า นี่แหละครับข้อกฎหมายให้เรียรายแล้วก็อะไรขอทาน บริจาคอะไรอยู่ตรงนี้แหละน้ำจิตน้ำ ขอทาน
ใจนี่แหละครับมีข้อกฎหมายดูแลอยู่ทั้งสิ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายเหล่านี้
กฎหมายเรื่องอื่นด้วยก็สามารถติดต่อมาได้

ค่ะ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด นั่นเองนะคะ สายด่วนสภาทนายความ
ครับ หรือจะส่งคำถามมาผ่านยังแฟนเพจรถปลด ทุกข์ก็ได้ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรวบรวมในวันพุธกลางสัปดาห

และเดี๋ยวนี้ยังมีพวกเพจปลอมรับบริจาคอีกนะ